ส่วนเหตุการณ์นี้ที่บึงกาฬค่ะมีรถกระบะเสียหลักแหกโค้งตกไปข้างทาง
มีกู้ภัยมีตำรวจไปช่วยแต่กลายเป็นว่าผู้ชายที่มากับรถที่เกิดเหตุอะค่ะ
กลับมาด่าตำรวจ ด่าเจ้าหน้าที่ด่าแรงด้วยนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ อ้าว
ช่วยอะไรกลับไปเลย กลับไปเลย ถ้าไม่ช่วยเขาจะเอากู้ภัยมาทำไม
ช่างมันเถอะ ไอตัวเนี้ยมากกูบอกเลย คำแรกที่พูด ไม่ใช่

ก็มันไม่ใช่ตำรวจ
ตำรวจต้องรักประชาชนแต่ทำแบบนี้
ถ่ายคลิปก็ได้

ถ้าเราตัวแบบนี้ ไปเลี้ยง เชื่อกู
คือด่าแรงค่ะเราต้องดูดเสียงคำบางคำออกไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้ที่ตะโกนต่อว่าตำรวจต่อว่ากู้ภัยคล้ายกับเมาเลยอะค่ะ
พอไปตรวจสอบเนี่ยค่ะคือรถเนี่ยเสียหลัก
ชนเกาะกลางถนนพุ่งทะลุราวกั้นถนน

เสาไฟฟ้าเสียหายไปหนึ่งต้น

กู้ภัยเล่าว่าก็ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไปช่วย
คือพอไปถึงก็เอ๊ะไม่เห็นรถกู้ภัย
รถกู้ภัยคือนำหน้าไปก่อนคันนึงอะค่ะ
แต่พอกู้ภัยคนนี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
จอดเอาขาตั้งรถจักรยานยนต์ลงปุ๊บ
โดนด่าเลย โดนไล่ให้กลับไป
แถมผู้ชายคนนี้ด่าตำรวจด้วย
ว่าใครขับหรือว่าไม่ใช่ผู้หญิง พอผมขับมอเตอร์ไซค์

ครับไม่ต้องการมึงแล้วทีนี้ทีมงานก็ขับรถมา
เขาก็เรียกผมบอกกลับเลยเขาไม่ต้องการ

ผมรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรแน่
ก็เลยอยู่สักพักหนึ่งแล้วมันก็มีอะไรตามนั้นจริง
คือผู้ชายคนนั้นเขาด่าตำรวจ
ด่าตำรวจในคลิปน่ะซึ่งตำรวจคนนี้ผมก็รู้จักอยู่

เขาก็ด่าว่าเนี่ยไม่ใช่ตำรวจจริง

ไม่ห่วงประชาชนเนี่ยมึงจะเอาแต่กฎหมาย
แต่ที่จริงแล้วคนที่เขาด่าเป็นตำรวจจริง
ครับ แล้วก็ทำงานมานานแล้วด้วยครับ
เป็นตำรวจจริงค่ะเป็นกู้ภัยจริงที่ตั้งใจจะไปช่วยคุณค่ะ

ผู้กำกับการสพเมืองบึงการก็ให้ข้อมูลว่า
คือตำรวจสายตรวจได้รับแจ้งจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง

พอไปถึงถามก่อนเลยว่ามีคนเจ็บไหม

คำตอบมาจากรถคันที่เกิดอุบัติเหตุว่าไม่มีไม่มีคนเจ็บ
ตำรวจก็เลยถามตามขั้นตอนว่ารถมีพรบไหม
มีใบขับขี่หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องถาม
กลายเป็นว่าผู้ชายที่มากับรถคันที่เกิดเหตุไม่พอใจ

เขาตะโกนในลักษณะที่ว่ามาถึงก็มาถามใบขับขี่
ไม่ถามถึงคนเจ็บไม่ช่วยคนเจ็บอะไรแบบนี้
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาถามแล้วตำรวจถามแล้วว่ามีคนเจ็บไหม
แล้วก็ไอ้ที่ถามใบขับขี่พรบมันเป็นไปตามขั้นตอนที่ต้องถาม
พอดูจากคลิปค่ะลักษณะแบบนี้เนี่ยตำรวจบอกเลยว่า
ผู้ชายคนนี้เข้าข่ายหมินเจ้าพนักงาน
มี โทษจำ คุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่ เกิน สองหมื่น บาท แทนที่ จะดูว่าคนเจ็บหรือเปล่าไอ้
หรือทั้งจำทั้งปรับ ตำรวจจะออกหมายเรียกนะคะ
ไม่ได้ปล่อยผ่านไปเฉยนะคะ
เพราะตำรวจยืนยันว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง
คือถ้าคุณเจ็บคุณคุณคงไม่ยืนโวยวายตำรวจได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ค่ะ อ่าเอาทุกผู้ชมครับ